มาดูเรื่องดราม่ากันหน่อยนะคะ
วันที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าใครเล่นทวิตเตอร์
ก็จะเห็นว่าเทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กอันดับหนึ่งเนี่ย
จะมีชื่อของนัทนิสาหรือแกงเขียวหวาน
ฉันกำลังหมายถึงดราม่าที่เกิดจากผู้หญิงคนหนึ่ง

บางคนก็เรียกว่านัทนิสามณี
ขายแกงเขียวหวานถุงแบบนี้สองร้อยห้าสิบบาท
บางคนก็บอกว่าแพงเกินไป เออแพงอะ
ประเด็นดราม่าประเด็นที่หนึ่งคือ

ก็แกงถุงทั่วไปทำไมขายสองร้อยห้าสิบบาทเท่า
สมาชิกแก๊งฮิวหวีที่ชื่อว่าคุณตูนมาโพสต์ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เขามาตอบ

ต่อไปลักษณะบอกว่าไอ้แกงที่ทำมาเนี่ยไม่ได้ขายคนจน
เขาขายคนมีตังค์โอ้โหเป็นดราม่าซ้อนดราม่า
ล่าสุดทั้งสองคนนะคะออกมาทำคลิปขอโทษแล้ว
แล้วคลิปนี้ค่ะเจ้าตัวนัทนิสาบอกว่า
ที่ออกมาขอโทษเนี่ยหนึ่งต้องการที่จะชี้แจงประเด็นแกงเขียวหวานปลากาย
ขายถุงละสองร้อยห้าสิบบาทไม่ได้ต้องการเอากำไรเกินควร
เพราะวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยวัตถุดิบชนิดดีปลากายก็ปลากายแบบชนิดดี
ซื้อมาแพงนะคะไม่เคยคิดเอาเปรียบผู้บริโภค
เนื่องจากว่าเธอบอกราคาก่อนที่จะขายไว้แล้ว
ใครที่จะมีกระตุ้งกระตังหน่อยก็ซื้อได้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาท
อย่างคุณสุภาษาราเนี่ยซื้อสบายสบายกระเป๋าได้หลายถุงนะคะ
บางคนที่ก็บอกว่าหาเช้ากินค่ำก็อาจจะไม่ได้ซื้อ
เธอบอกว่าเธอก็บอกราคาตั้งแต่แรกแล้ว
ส่วนเรื่องของถุงแกงที่มันเป็นถุงร้อนแล้วมัด
คุณเห็นไหมหนังสติ๊กสีแดงแบบนี้เนี่ย
เธอบอกว่าหลายคนบอกว่ามันถุงเล็กขายสองร้อยห้าสิบแพงเกินไปไหม
ชี้แจงนะคะว่าไอ้ถุงแกงเนี่ยเป็นไซส์ใหญ่ขนาดเจ็ดคูณสิบเอ็ดนิ้ว
แต่ที่เห็นถุงเล็กเนี่ยเพราะมันเป็นมุมกล้อง
ยอมรับว่าเธอคิดน้อยไปที่ใช้ถุงร้อนใส่แกง
เพราะไม่อยากใช้ถุงพลาสติก มันเปลือง
แล้วก็เพื่อเป็นการลดโลกร้อนด้วย
แล้วคิดว่าน่าจะโอเค
หลังจากนี้เอาล่ะเธอก็ยอมรับรับฟัง
หลังจากนี้ก็จะเปลี่ยนแพ็คเกจแพ็คเกจจิ้งทำให้มันดีขึ้น
คุณนัทบอกด้วยนะคะว่าขอโทษ
ขอโทษหลังจากนี้ไปก็จะนำข้อติ
สำหรับคนที่ติเพื่อก่อนะเอาไปปรับปรุง
ส่วนคนที่ติเอามันมันปากเนี่ยคือด่าพ่อล่อแม่เธอด้วยเนี่ย

นัทไม่เคยเอาเปรียบผู้บริโภคด้วยการที่รอคนมาสั่ง

โดยการที่นัทไม่บอกราคาก่อนแล้วให้เขาสั่งแล้วนะค่อยบอกราคา
นัดบอกราคาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่ง
นารู้สึกว่านาตั้งราคานี้ไว้นาสะดวกที่จะขายในราคานี้
อะไรที่ติเพื่อก่อเรารับฟังแล้วก็ปรับปรุง
เฮ้ย ราคานี้ไม่มีถ้วยให้หน่อยเหรอ ทำไมเป็นถุงแกงมัดยางแดง
อันเนี้ยนัทขอบอกเลยว่านัทคิดตื้นเกินไป
คือนัทพูดกับแม่ตั้งแต่แรกว่า ตอนที่นัทจะทำร้านเนี้ย
ในมุมของคุณนัทนิสาเราก็เข้าใจได้นะ
ก็ต้องมีการแจ้งราคากันก่อนซึ่งเธอก็แจ้งราคาก่อน
เอาจริงเวลาเราไปตามร้านอาหารต่าง
สามร้อยยังมีเลย ที่เป็นร้านอาหารไทยแบบแพง
มันขึ้นอยู่กับคุณภาพอย่างที่เธอบอกไปนะคะ
ส่วนเพื่อนคุณนัทนิสาคุณตูนฮิวีเพื่อนสนิทเธอออกมา
ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะคอมเมนต์ลักษณะคือเหมือนเหยียดอะ
เหยียดคนจนบอกว่าเขาไม่ได้ทำขายคนจนเขาทำขายคนมีตังค์
ล่าสุดนะคะเธอเองก็อัดคลิปยกมือไหว้ขอโทษแฟนคลับแล้ว
รับว่าทำไปด้วยความขาดสติ จึงใช้คำพูดที่อาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
ส่วนที่ทำไปเพราะรักเพื่อนหลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ขอให้เป็นผลของการกระทำของตนเองสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
เอาล่ะคุณผู้ชมแต่ก็ยอมรับนะว่ากระแสสังคมเดี๋ยวนี้
คนใช้โซเชียลกันเยอะมันค่อนข้างแรงอย่างคุณนัทนิสาเองเนี่ย
แล้วมันก็ส่งผลกระทบนะเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าที่จะมาให้เธอรีวิวสินค้าต่างๆ
เอาขอโทษก็ สังคมก็น่าจะให้อภัยกันเนาะนะคะ